นักร้องนักธุรกิจรุ่นใหญ่อย่างคุณเบิร์ตกุลพงศ์

ในการเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
ด้วยการรวบรวมเอาหนังนะคุณ
เป็นภาพยนตร์เจ็ดเรื่องจากเจ็ดผู้กำกับ
ชื่อเรื่องว่าหนึ่งในน้ำพระราชหรือไทยเป็นภาพยนตร์ชุดค่ะ
นำมารวบรวมให้ชมฟรีผ่านทางแอปพลิเคชัน
ต้องบอกว่าช่วงนี้เหล่าคนบันเทิงเดินหน้าทำความดีกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็หนึ่งในนั้นนี่แหละก็เป็นนักร้องนักธุรกิจค่ะ
คุณเบิร์ตกุลพงศ์ได้หยิบเอาผลงานภาพยนตร์
เลิมพระเกียรติ เจ็ด เรื่องจาก เจ็ด ผู้กำกับ
ที่เคยได้เปิดให้ประชาชนได้รับชม

ทรงเจริญพระชนมพันศาครบ แปดสิบสาม พรรษาค่ะ
ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นการจัดทำขึ้น
เพื่อถ่ายทอดพระมหากรุณาธิคุณพระราชกรณียกิจพระอุตสาหะ
รวมไปถึงน้ำพระราชหรือไทย
ที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยนั่นเองค่ะ
โดยคุณเบิร์ตนะคะบอกว่าภาพยนตร์ที่เลือกสรรมา
มีความสอดคล้องแล้วก็สามารถสะท้อนให้เห็น
ถึงความจงรักภักดีของชาวไทย

ได้สัมผัสถึงเรื่องราวของพระองค์ด้วย
ซึ่งเจ้าตัวเองก็พร้อมจะสารต่อสิ่งดี
เพื่อให้หลายคนได้รับรู้ต่อไปค่ะ
เจ็ดผู้กำกับนานแล้วปีห้าสามตอนนั้นท่านอายุแปดสิบสาม
หน้าที่เราตอนนี้เหมือนกับที่พี่บอก
พี่เองเนี่ยเอามันจับเข้าไปใส่ในแอปพลิเคชัน
ที่จริงแล้วจะสามารถเข้าไปดูได้เมื่อไหร่ก็ได้
ไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้เสียอะไรเลย
เป็นหน้าที่เราที่มาร่วมกันดีกว่าว่า
ของนี้มันจะมีค่าต่อเมื่อคนให้ค่ากับมัน
เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยมาให้ค่ากับมัน
พี่อยากที่จะให้ชาวต่างชาติทุกคน

ได้มีโอกาสรับทราบ ถึงเหตุและผล ของความรู้สึก
ที่มีได้หลั่งไหลออกมาณวันนี้
เพราะฉะนั้นในปีหน้าจะบอกว่ามีอีกไหม
แต่แล้วแต่ว่าเราอยู่ในฐานะไหนในการที่จะมีส่วนร่วมตรงนั้น